ช้างแอฟริกากำลังถูกคุกคามอย่างหนักนะครับจากการฆ่าเพื่อเอางา
ปีที่แล้วมีช้างถูกฆ่าไปกว่า สองหมื่น ตัว การอนุรักษ์ช้างจึงเป็นงานที่ท้าทายครับ
ล่าสุดมาลาวีมีแผนที่จะย้ายช้างป่าถึง ห้าร้อย ตัวออกจากที่อยู่เดิมที่แออัด
แล้วก็เสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากับชุมชนที่อยู่โดยรอบ
งานนี้ถือว่าเป็นงานช้างอย่างแท้จริงนะครับ
เพราะว่าไม่มีใครเคยย้ายช้างจำนวนมากเท่านี้มาก่อน
ที่สำคัญจะต้องไม่มีช้างตายจากการขนย้ายในครั้งนี้ด้วย
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้กำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญเหนือพื้นที่อุทยานแห่งชาติไลวันเด
ในประเทศมาลาวี นักบินตามช้างป่าโขลงหนึ่ง
จนกระทั่งได้จังหวะผู้โดยสารบนเฮลิคอปเตอร์
ใช้ปืนยิงช้างเหล่านั้นทันที

กลับกันนี่คือการยิงยาสลบช้าง
ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญก่อนการขนย้ายช้างป่า
ไปอยู่ที่บ้านใหม่ที่ปลอดภัยกว่า
ซึ่งห่างออกไป สามร้อย กิโลเมตร
เนื่องจากบ้านเดิมของพวกมันอยู่ใกล้ชุมชนมากเกินไป
ไลช์รีดผู้จัดการอุทยานแห่งชาติไลวอนเด
บอกว่าที่นี่มีช้างจำนวนมาก
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านอาศัยอยู่โดยรอบค่อนข้างหนาแน่น
ทำให้เกิดปัญหาระหว่างคนกับช้างขึ้น
การย้ายช้างออกจากที่นี่จะช่วยลดปัญหาในเรื่องนี้
ซึ่งในตอนนี้บ้านใหม่ของพวกมันก็กำลังปรับปรุงให้เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้าง

โดยมีเป้าหมายการย้ายอยู่ที่ ห้าร้อย ตัวภายในปลายปีหน้า
ช้างทุกตัวที่กำลังสลบจะถูกเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร
รวมทั้งเด็กกลุ่มนี้ฉีดสเปรย์ตัวเลขเพื่อทำประวัติ
ก่อนจะค่อยขนย้ายโดยใช้เครนขึ้นรถบรรทุกอย่างระมัดระวัง
โดยพวกเขาจะให้มันเข้าไปอยู่ในกรง
ซึ่งมีลักษณะคล้ายกล่องขนาดใหญ่เพื่อดูอาการและรอมันฟื้น
โดยช้างจะถูกจัดเป็นโขลงเพื่อรอการขนย้ายต่อไป
เมื่อเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมา
ช้างโขลงแรกถูกย้ายไปยังบ้านใหม่แล้ว
และเจ้าหน้าที่ก็ได้วางแผนการขนย้ายอีกครั้ง
ในช่วงเดียวกันของปีหน้า

ที่ให้เงินช่วยเหลือโครงการกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้การขนย้ายช้าง
กลายเป็นเรื่องหมูขึ้นมาได้

คิดว่าเราจะเงิน๑๖มิลลิเมรินดอลลาร์
สำนักงานมาลาวีย้ำว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะหากเราลองจินตนาการการใช้เงินกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท

ว่าจ้างรถขนย้ายหรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์
ยังไม่รวมถึงการดูแลช้างป่า

ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง
โดยอุทยานแห่งชาตินาโกตาโกต้าบ้านใหม่ของช้างเหล่านี้
มีความเหมาะสมในการเป็นปลายทางของช้างป่าจากที่อยู่เดิม
เนื่องจากที่นั่นมีพื้นที่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร
ซึ่งกว้างขวางและปลอดภัยกว่าสำหรับช้างป่า

ที่นั่นมีช้างป่าอาศัยอยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยตัว
เมื่อเทียบกับประชากรช้างป่าในมาลาวีทั่วประเทศ
ที่มีอยู่ราว หนึ่งพันห้าร้อย ตัว
ส่วนสถานการณ์ช้างป่าในแอฟริกา
การว่าปัจจุบันน่าจะเหลือช้างป่าอยู่ไม่ถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น ตัว
ลดลงจาก สาม ล้านถึง ห้า ล้านตัว
ในช่วงต้นคริสต์ศตวรรษที่ ยี่สิบ
ท่ามกลางความกังวลถึงการลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา

หายไปถึง สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ตัวต่อปี
และจำนวนหนึ่งก็ถูกฆ่าเพื่อเอางา
นำมาขายต่อในตลาดเอเชีย
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน